คุณผู้ชมคะมีข่าวเศร้าในวงการลูกทุ่งอีกแล้ว
เราเพิ่งจะสูญเสียศิลปินไปเมื่อไม่นานมานี้
คราวนี้ล่าสุดโอ้โหเป็นศิลปินในดวงใจของหลายคนค่ะ
พ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณค่ะ
ลูกชายโพสต์ข้อความบอกว่า
วันนี้คุณพ่อเสียชีวิตแล้วบ่ายสามโมงยี่สิบสี่นาที
เพจเฟซบุ๊ควัยพฤษเพชรสุพรรณโพสต์ข้อความเขียนบอกว่า
คุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณจากไปอย่างสงบแล้วที่โรงพยาบาล
เวลาโดยประมาณคือบ่ายสามโมงยี่สิบสี่นาที
โดยคุณพ่อเริ่มป่วยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
อดทนมากสู้มากแต่ตอนนี้แม้คุณพ่อจะจากเราไปแล้ว
แต่จะยังคงอยู่ในใจพวกเราตลอดไปนี่เป็นโพสต์นะคะ
ส่วนเฟซบุ๊คของเจมส์เพชรสุพรรณลูกชายพ่อวัยพฤษ
ก็โพสต์เหมือนกันค่ะนี่ค่ะเป็นรูปตัวเขาเอง
จับมือกับพ่อแล้วเขียนข้อความบอกว่า
หลับให้สบายนะครับพ่อไม่เจ็บไม่ปวดอีกต่อไปแล้ว
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะพ่อวัยพฤษเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือด
หลังจากที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตากศิลป์ค่ะ
ก็เลยทำให้เสียชีวิตนะคะ
โดยพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณชื่อจริงก็คือนายพานสกุลนี

ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนะคะ
เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของประเทศไทย

ซึ่งมีการสร้างผลงานเพลงออกมามากมายนับไม่ถ้วนค่ะ

พ่อวัยพฤษยังมีความสามารถด้านการแต่งเพลงด้วย
แต่งเพลงพื้นบ้านได้เกือบทุกชนิด
ไม่ว่าจะเป็นเพลงฉ่อยอีแซวเพลงเรือ
เล่นได้หมดทุกอย่างแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะคะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยทุกวงการยกย่องให้พ่อวัยพฤษเป็นราชาเพลงแหล่เลยด้วยซ้ำ
เพราะว่ามีเพลงแหล่บันทึกแผ่นเสียงมากที่สุดในประเทศไทยรวมแล้วเนี่ย สองพัน เพลง
รวมถึงยังมีการแต่งเพลงให้กับนักร้องดังหลายคนด้วยนะคะ
และยังได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างราชินีลูกทุ่งคนที่สอง
ก็คือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ พ่อวัยพจน์เนี่ยได้รับการประกาศเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องพิธีสวดพระอภิษฐรรมเดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวี

แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ